คุณผู้ชมเอาล่ะเรามาดูเรื่องราวของการช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่หลายคนได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ
กระชายราคาดีถูกไหมมีอะไรอีก
ฟ้าทลายโจรก็เป็นที่ต้องการ
แต่มะนาวเนี่ยมะนาวกลับขายไม่ได้ขายไม่

เราต้องเอามาใช้ปรุงอาหารกันอยู่แล้วถูกไหม
แต่คุณผู้ชมค่ะพอขายไม่ออกก็ทำไง
แจกเลยค่ะแล้วเขาแจกที่ไหนกันบ้าง
ถ้าอยากจะรู้ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยาน
ริมแม่น้ำปิงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ครับ
เนี่ยค่ะขึ้นป้ายเลยแจกฟรีมะนาวบ่อทอง มะนาวเนี่ยจริงราคาเนี่ยแพงมาหลายปีนานแล้วนะ
จริงบางทีโอ้โหลูกละห้าบาทสิบบาทก็เคย ขาดตลาดทุกปีอะ
ใช่ค่ะแต่ว่ารอบนี้นี่ชาวสวนมะนาวที่บ้านบอดทอง
ตำบลทุ่งนิคมโพขออภัยนะคะตำบลนิคมทุ่งโพทะเล
เขานำมะนาวแป้นพิจิตรบรรจุใส่กระสอบมาเลย
หนักสองตันนะคะมาแบ่งแบ่งเป็นถุงแล้วก็แจกให้กับประชาชนเนี่ย
ที่ขับรถสัญจรไปมาผ่านแถวนี้แจกกันฟรีแจกกันจนหมดนะคุณผู้ชม
ทำไมรู้ไหมเพราะว่าพื้นที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลเนี่ย
เป็นแหล่งปลูกมะนาวแหล่งใหญ่ของกำแพงเพชรเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มะนาวเนี่ยออกลูกดกมากครับ
แต่กลับขายไม่ค่อยดีซะอย่างนั้นนะคะ
ร้านค้าเองที่เคยอุดหนุนที่เคยเหมาเยอะ

เพราะช่วงนี้หลายจังหวัดหลายร้านเขาก็ปิดถูกไหมคุณ
ทำให้จำนวนการทำอาหารหรือปริมาณความต้องการการซื้อมะนาวก็ลดลงด้วย
ชาวสวนมะนาวก็ได้รับผลกระทบไปเป็นตามตามกัน
ทำไงอะเอาอย่างนี้ละกันทิ้งไว้ก็เน่าแจกมันซะเลย
แจกวันละสอง สองตันนะคะ
ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เอาอีกสองตันมาแจกรวมแล้วทั้งหมดสี่ตัน
ถามว่ามีอีกไหมมีค่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์นะคะก็จะเอานำมาแจกอีกเหมือนกันคุณผู้ชม
ที่หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานริมแม่น้ำปิงนี่แหละนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วกันนะคะ
ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะอุดหนุนเขาได้
ก็แบ่งปันน้ำใจแบ่งปันทรัพย์สมบัติกันไปนะฮะ
แต่ถ้าหากว่าเขามีน้ำใจแบ่งปันเราแบบนี้
มีโอกาสเราก็ตอบแทนในวิธีที่เราทำได้ก็ได้
ช่วงนี้เนี่ยร้านอาหารต่างเขาปิดตัวลงไง
ยอดใช้ก็เลยน้อยลงหรือเปล่า
ถูกก็เป็นเหตุผลนั่นแหละทำให้เขาไม่ขายไม่ออก
แต่ว่าเอาไปทำเมนูเครื่องดื่มได้เยอะแยะ
น้ำผึ้งมะนาวที่คุณชนะชอบ

ครับผมผมทำทานทุกเช้าทานเองเหรอคะ?
ทานเองแล้วก็แจกจ่ายด้วย
เรามีอ้าวทำไมเราไม่ได้ล่ะคุณชิสนั่นน่ะสิคะ
เอาไว้วันหลังผมจะทำมาให้นะขอบคุณครับขอบคุณครับ